ข่าวนี้ค่ะบอกว่าฉีกทุกกฎเลยนะคะของพระเอกแถวหน้าในเมืองไทยค่ะ

รับเล่นหนังนะคะแบบชายรักชายเป็นครั้งแรกด้วย
เล่นคู่กับโออนุชิตนะคะในภาพยนตร์เรื่อง

เมื่อวานเขาเพิ่งเปิดภาพแรกมาให้เราได้ชมกัน
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าค่ะ
โดยผู้กำกับอนุชาบุญยวันธนะนะคะจากอนทการ
ซึ่งได้ปล่อยภาพนิ่งเซตแรกออกมาทางเพจหลักของภาพยนตร์ค่ะ
พร้อมกับเผยข่าวดีว่าหนังเนี่ยได้รับเลิกฉาย
ให้เปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ซึ่งถือเป็นเทศกาลหนังที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย

โดยนักแสดงนำทั้งคู่ค่ะจะเดินทางไปร่วมเดินพรมแดงด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เออก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของพระเอกเลยนะ
เวียค่ะเล่นเป็นเจ้าของสวนมะลิ
ส่วนโอนุชิตนะคะเล่นเป็นศิลปินผู้ที่ทำบายสี
ทั้งคู่เกิดมีความรักกันแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปตามอ่านต่อได้นะคะ
แค่เห็นภาพเชื่อว่าหลายคนก็อยากติดตามต่อกันแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้